อีกหนึ่งเรื่องต้องเตือนคุณผู้ชมเลยนะครับ
ในช่วงที่น้ำท่วมน้ำหลากแบบนี้

มันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นท่อเป็นช่องหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างหนุ่มปวสเนี่ยคุณผู้ชม

แต่เพื่อนพัดตกท่อจมน้ำหายไป
จนถึงตอนนี้ยังค้นหากันไม่เจอ

ญาติญาติเพื่อนเองก็พยายามไปเฝ้าดูว่า
จะเป็นยังไงบ้างเขายังรอดชีวิตอยู่ไหม

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตีสามของยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาครับ

คือทางด้านของนายพุทธกรนะครับ

วิทยาลัยการอาชีพปัตตานี

เดินไปเดินมานี้เขาเรียกว่าซอยข้างปั๊ม
น้ำมันปรทถนนหนองจิก

แต่ด้วยความที่แบบเขาอาจจะจำไม่ได้ว่าตรงนั้นมันเป็นท่อหรือเปล่า
ด้วยความที่น้ำมันท่วมมันก็จะเนียนไปหมดเลย

สุดท้ายปุ๊บลงไปตกท่อระบายน้ำแล้วน้ำมันแรงมากไง

เพื่อนผู้สูญหายบอกว่าตนเองมากับเพื่อนสี่คนมาดูน้ำท่วมตรงนี้
อยู่อยู่เพื่อนก็เดินโดยที่ไม่รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นท่อระบายน้ำ
ทำให้มันมองไม่เห็นว่าอะไรอยู่ใต้น้ำบ้าง

พยายามดูแล้วแต่มันไม่ทันเพราะน้ำมันเป็นช่วงน้ำวนพอดี
คือพอมันเจอท่อมันวนแล้วมันดูดลงท่อพอดี
ร่างของเพื่อนก็เลยไหลไปตามท่อจมหายต่อหน้าต่อตาก็เลยแจ้งกู้ภัยแจ้งทุกคนมาช่วยค้นหาครับ

แล้วพอตัวเองถูกดูดไปพอมันตะเกียดตะกายขึ้นมามันไปเจอแบบช่องท่ออย่างนี้

มันก็ไปต่อไม่ได้ไม่รู้ทิศทางเป็นยังไงบ้าง
พอหลังเกิดเหตุนะฮะหน่วยบรรเทาสาธารณภัยตำรวจนักประดาน้ำทหารทหารกู้ภัยมาหมดแล้วครับ
เครื่องจักรอุปกรณ์กระสอบทรายมากั้นขวางทางน้ำลดกระแสน้ำกันก่อน
หวังจะลงไปหาร่างผู้สูญหายนะฮะแต่ก็จะทำอะไรไม่ได้มากเพราะกระแสน้ำมันแรงแล้วน้ำมันก็มาเรื่อยนะฮะ
คุณผู้ชมนะฮะจะกระทั่งสามทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับว่าทีมร้อยตีตระกูลโทธรรมนะฮะ
ท่านรองผู้ว่าปัตตานีร่วมกับปภจังหวัดตำรวจน้ำทหารแล้วก็นักประดาน้ำ
วางแผนกันใหม่หลายขั้นตอนกระจายกำลังดูซิว่าไอ้ท่อตรงนี้มันไหลไปไหนบ้าง
มันไหลออกไปตรงไหนบ้างนะฮะพอกระแสน้ำเริ่มชะลอตัวก็เริ่มให้นักประดาน้ำเนี่ย
ดำลงไปแต่ก็ยังไม่เจออยู่ดีครับสุดท้ายตัดสินใจหยุดภารกิจตอนตีสี่ที่ผ่านมา
ใช้เวลากว่ายี่สิบชั่วโมงนะครับท่านรองผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่มค้นหากันต่อในวันนี้
คือตอนนี้เริ่มค้นหาต่อแล้วล่ะนะฮะตามท่อระบายน้ำก็ต้องมาดูวางแผนร่วมกันว่า
ท่อตรงนี้มันแตกแขนงไปตรงไหนบ้างมันจะสามารถดูดร่างคนแล้วไหลไปทางไหนบ้าง
คือก็คาดกันว่าวันนี้ก็น่าจะมีข่าวดีบ้างเพราะว่าปลายท่อตอนนี้มีการกั้นอวนไว้แล้ว
ถ้าเกิดสมมุติว่าร่างเขาถูกไหลไปก็น่าจะไปสุดตรงนี้หรือเปล่าอย่างไร
ก็ตามต่อเดี๋ยววันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ